เรื่องน่าเศร้าของวงการบันเทิงกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของทางด้านหม่อมหลวงสุรีวันสุริยง
หรือว่าคุณปุ้มนะคะอดีตนางเอกนักบู้เมืองไทยค่ะ
ที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งรังไข่ในวัย ห้าสิบเก้า ปี
ได้มีการทำพิธีรดน้ำศพและสวดพระพิธรรมศพ
ณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนเป็นคืนแรกค่ะ
ข่าวการจักรไปของหม่อมหลวงปุ้มนะคะ
นางเอกนักบูที่แฟนหนังรุ่นใหญ่น่าจะยังจำกันได้ดี
สร้างความเสียใจให้กับทางครอบครัวและคนบันเทิง

คุณปุ้มเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน
หลังจากที่ได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการเส้นเลือดในสมองแตกค่ะ
หลังจากนั้นตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่รังไข่
และรักษาอาการป่วยมานานเกือบสองปี
เมื่อช่วงเย็นวันนี้ค่ะทางด้านครอบครัวก็มีพิธีรดน้ำศพ
โดยมีคนในวงการบันเทิงเดินทางมาร่วมไว้อาลัย

ไม่ว่าจะเป็นคุณปูปริศนาคุณแชมป์พีรพล
แล้วก็แฟนสาวน้องวิวพงชนกค่ะ
จากนั้นค่ะหม่อมราชวงศ์ธิติสารสุริยง
คุณพ่อของคุณปุ้มก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชน
โดยคุณพ่อได้เล่าว่าภูมิใจกับลูกสาวคนนี้
สมยานามราชินีนักบูสิ่งนี้ไม่ได้มาง่ายค่ะ

ในตอนที่นอนป่วยก็สู้มานานกว่าสองปีค่ะ
ทางด้านคุณเจี๊ยบชะนินสามีก็เผยว่า
ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับภรรยาแล้วนะคะ
นั่นก็คืออยู่เคียงข้างกันจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ
ภูมิใจครับ ภูมิใจนะครับ
ก็ราชินีนักบูก็ไม่ได้เป็นง่ายเหมือนกัน
เป็นลูกที่ผมภูมิใจในความที่เขามีความตั้งใจอุตสาหะจริง
เขาเล่นเองเลย กล้ามาก เขาเป็นคนกล้าจริง
เสียดายว่าเขายังมีโอกาสจะต้องอยู่กันอีกหลายปีนะ
ถ้าเกิดเขาไม่มีสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบที่เราก็ต้องทำใจ
เราก็อยู่เคียงข้างกันตามสัญญาที่คุยกันไว้ตลอดว่า
เราจะอยู่ด้วยกันจนถึงลมหายใจสุดท้าย
ปุ้มก็พยายามที่จะต่อสู้กับอะไรต่างที่เข้ามาหาเขา
พยายามที่จะสื่อสารให้เรารู้ด้วยการกระพริบตาหรือบางทีจะขยิบปากบ้าง
แต่ว่าด้วยภาวะต่างพี่กุ้งก็ค่อย อ่อนลงอ่อนลงแล้วก็ เสียไปตอนช่วงตีสามสี่สิบห้า
เวลานั้นที่ได้อยู่กับเขาตามคำมั่นสัญญา
มันมีค่ามากที่สุดที่สุดในชีวิตของผมเลย สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพค่ะจะเริ่มสวดเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกไปจนถึง
คืนวันศุกร์ที่ สามสิบ กันยายนนะคะและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ
พี่ปุ้มก็เป็นดาราในดวงใจของใครหลายคน
รวมไปถึงเป็นไอดอลในการทำงานข่าวแบบผู้ประกาศแบบพวกเราด้วยนะคะ ใช่ค่ะ